รุ้งปนัสยา ผมได้ยินข่าวผมก็ตกใจ
เพราะว่าวันที่รุ้งเนี่ยเขาไปรอรับเพนกวิน
เขาบอกว่าเขารู้วันนั้นตอนจะเลิกไปทำกิจกรรมเนี่ย

เมื่อวานนี้หลายคนตกออกตกใจนะ

โอ้โห เนี่ยฮะนี่คือภาพตอนที่รุ้งปนัสยาโพสต์เฟซบุ๊ก

แล้วก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ทันที
โดยแจ้งไทม์ไลน์บอกว่า หก พฤษภาคม
เธอออกจากทันทะสถานหญิงกลาง

จึงไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้า

ก่อนจะกลับบ้านแต่ไม่ได้ตรวจ
ทำไมถึงไม่ได้ตรวจเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังต่อไป

วันที่เจ็ดถึงเก้าพฤษภาคมเธอบอกเธออยู่บ้านตลอดเลย
วันที่ สิบ พฤษภาคมถึงจะออกไปตรวจโควิด สิบเก้า
จนวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ที่จะไปรอรับแล้วก็ให้กำลังใจเพนกวิน
ที่หน้าเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ
แล้วเธอบอกว่าตอนกำลังจะเลิกกิจกรรมอยู่แล้วนะ

บอกว่าเธอติดโควิดสิบเก้าครับคุณผู้ชม

จากนั้นคุณรุ้งต้องมาโพสต์ขออภัยทุกคน
ที่บอกว่าที่พาให้เสี่ยงติดโควิดสิบเก้าไปด้วยนะฮะ

เพราะตรวจครั้งหลังสุดเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะ

พอมาวันที่หกพฤษภาคมเนี่ยพยายามจะไปตรวจอีกรอบ

คุณเนี่ยไม่มีอาการ

เขาก็เลยไม่ได้ตรวจให้ตอนแรกนะฮะ

แต่ ปรากฏว่า
ช่วงบ่ายของวันที่สิบสองพฤษภาคม

แล้วก็คาดว่าจะติดมาจากน้องสาวด้วย
คนมันดีใจออกจากเรือนจำมากอดกันไง
ขณะที่เรื่องใหญ่ที่เราสามคนแจ้งคุณผู้ชมไปเมื่อวานนี้คือกรมราชทัณฑ์ออกมาประกาศ
ชี้แจงว่า พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในทัณฑสถานหญิงกลางรวม หนึ่งพันสี่ร้อย ราย
แล้วก็ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า ราย นะครับ
ตอนนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสนามของทันทสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์
โรงพยาบาลราชธรรมมันใหญ่ไหมใครเคยไปไหมถ้า
ถ้าทำโรงพยาบาลสนามในพื้นที่ที่มีคน สามพัน ที่ต้องไปรักษาอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันน่าจะแออัดอยู่นะก๊อฟ นะฮะ บางรายนะคุณผู้ชมมีอาการหนักซะด้วยนะฮะ นั่นน่ะสิครับ เออ
ต้องย้ายออกไปรักษาในโรงพยาบาลภายนอกเชื่อว่าจะสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ไม่ให้ขยายตัวไปในวงกว้างได้ซึ่งกรมราชทัณฑ์มีมาตรการแยกผู้ต้องขังใหม่
อย่างน้อยนะครับยี่สิบเอ็ดวันตรวจหาเชื้อโควิดสองครั้ง ก่อนจะพ้นระยะแยกกักโรค
แล้วก็มีการวางแผนเหมือนกันตอนนี้แผนใหม่มาหมดแล้วล่ะคือในเรือนจำเองก็อาจจะต้องปูพรมในการฉีดวัคซีน
เพราะว่าไอ้คนติดก็เยอะไอ้คนไม่ติดก็เยอะกว่านะฮะ คือถามว่าในเรือนจำติดได้ยังไง เออ
เมื่อกี้เนี่ยที่ก๊อฟบอกไปก็อาจจะคนภายนอกพาไปส่วนหนึ่งต้องไปขึ้นศาลไง ต้องไปขึ้นศาลบาง
ออกมา ออกมาขึ้นศาลบ้างอะไรบ้างเราก็ไม่รู้ว่าเขาได้ติดไประหว่างที่ออกมาขึ้นศาลมาอะไรหรือเปล่า
นี่คือเรื่องใหญ่ที่เราต้องช่วยกันคิดและตัดสินใจว่า จะฉีดดีหรือไม่ฉีดดีวัคซีน
ใครที่กำลังสงสัยติดใจอะไรกันเดี๋ยววันนี้เรามีในข่าวดูไปยาวฮะ
เอาแบบว่าอาจารย์หมอเนี่ยสามคนออกมาพูดพร้อมกันนะคะฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติบางคนบอกว่าเพื่อตัวเองใช่ค่ะรักตัวเองเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวนะคะ